สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ
ตอนนี้กลางสัปดาห์แล้วนะครับฝนหลายพื้นที่ยังคงตกชุกอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
แน่นอนครับช่วงที่ฝนตกชุกแบบนี้หนึ่งอาหารที่จะมีเยอะเป็นพิเศษก็คือเห็ดนั่นเองครับ
ทุกปีเราจะได้ยินข่าวชาวบ้านเข้าไปในป่าเก็บเห็ดมารับประทาน
แล้วก็เห็ดเหล่านี้มีบางจำพวกที่มีลักษณะเป็นพิษนะครับแน่นอนรับประทานเข้าไปในร่างกายแล้วก็จะส่งผลต่อสุขภาพร่างกาย
ถ้าหากเบาหน่อยก็ทำให้เกิดอาการวิงเวียนศีรษะคลื่นไส้อาเจียนธรรมดาแต่ถ้าหากหนักหน่อยถึงขั้นเสียชีวิตเลยนะครับ
ดังนั้นในค่ำคืนนี้จับตาเตือนภัยจะมาตอกย้ำความรุนแรงของเห็ดพิษเหล่านี้รวมไปถึงวิธีปฐมพยาบาล
คุณผู้ชมรับประทานเห็ดพิษเหล่านี้เข้าไปมีอะไรบ้างอยากให้ทุกท่านได้ติดตามกันดีๆนะครับ
แต่ก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าอาการของเห็ดพิษหลักมีสามอย่างด้วยกัน
อย่างแรกพิษต่อเซลล์และกล้ามเนื้อที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นตับไต
ถ้าหากเกิดขึ้นแล้วก็จะทำให้เกิดอาการตับวายไตวายครับเป็นสาเหตุของการเสียชีวิต
อย่างที่สองก็คือเป็นพิษต่อระบบทางเดินอาหารอาจจะไม่รุนแรงเหมือนกับอย่างแรกเนี่ยนะครับ
แต่ก็อาจจะทำให้เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องแล้วก็ท้องเสีย
อย่างที่สามก็คือพิษต่อระบบประสาทนะครับทำให้เกิดอาการประสาทหลอนวิงเวียนศีรษะกล้ามเนื้ออ่อนแรงชักแล้วก็เสียชีวิตในที่สุด
หากรับประทานไปแล้วมีอาการแบบนี้วิธีปฐมพยาบาลทำดังนี้นะครับ
หลังจากนั้นให้กินผงถ่านที่ผสมกับน้ำให้ข้นเหลวคล้ายโจ๊ก
ผู้ใหญ่ใช้ สามสิบถึงหนึ่งร้อย กรัม เด็กใช้ สิบห้าถึงสามสิบ กรัม
เพื่อที่จะดูดสารพิษที่เกิดจากเข็ดออกจากระบบทางเดินอาหาร
แต่ถ้าไม่มีผงถ่านให้ใช้ไข่ขาวแทนก่อน

ที่สำคัญอย่าลืมนำตัวอย่างเห็ดที่กินไปด้วย
เพื่อที่จะเป็นแนวทางในการรักษาได้อย่างถูกต้อง
ทีนี้เรามาดูวิธีสังเกตเห็ดพิษกันนะครับ
นี่คือลักษณะของเห็ดพิษที่อยากให้คุณผู้ชมได้ดูกันดี
อย่างแรกก็คือมีสีฉูดฉาดหรือว่าสีเข้มนะครับ
อย่างที่สองถ้าหากดูบริเวณหมวกเห็ด
จะมีลักษณะเป็นเกล็ดหรือว่าปุ่มคลุขระ
มักจะมีแบบนี้หลายสีนะครับ
เกิดขึ้นบริเวณหมวกเห็ดอย่างที่เห็นในภาพณขณะนี้นะครับ
อย่างสุดท้ายก็คืออาจจะมีวงแหวนรอบก้านเห็ด
ลักษณะแบบนี้เองเป็นเห็ดที่มีโอกาสมีลักษณะเป็นพิษ
รวมไปถึงเห็ดที่มีรูปร่างแปลกหูแปลกตาไม่เคยรับประทาน
ก็มีโอกาสที่จะเกิดการเป็นพิษได้เช่นเดียวกัน
และแน่นอนครับในระยะนี้เองเมืองไทยของเรานั้น
ถือว่ามีปัจจัยสำคัญอย่างกระแสลมที่หอบเอาความชื้นเข้ามาปกคลุมหลายพื้นที่นะครับ
ชื่นเหล่านี้ก็ทำให้เห็ดเหล่านี้นั้นเจริญเติบโต
และความชื้นเหล่านี้เองเลยครับก็ถือว่ามีบทบาทสำคัญที่ยังคงทำให้เกิดฝนในหลายพื้นที่
ส่วนใหญ่นั้นจะเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
โดยส่วนใหญ่ก็จะเน้นในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันออกของประเทศ
โดยถ้าหากเราดูจะสังเกตว่าพื้นที่สีเขียวนั้นจะเน้นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานเป็นวงกว้างเลยทีเดียว
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางแล้วก็ภาคเหนือบางพื้นที่
นี่คือภาพรวมความแปรปวนลักษณะอากาศที่เกิดขึ้น
รวมไปถึงการใช้ชีวิตในระยะนี้ที่จับตาเตือนภัยนำมาให้กับทุกท่านได้ติดตามกัน
ผมคุปตันนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ